คุณอ้ำพัชราภาโอ้โหมาออกงานนะคะบอกเลยว่าสวยมากจริงๆแล้วสวยขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะ
ค่ะแม่อ้ำก็เมาส์มอยค่ะเรื่องผู้จัดการส่วนตัวพี่เอสุภาชัยมาด้วย
เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้พี่เอเนี่ยกลายเป็นดาราท่านหนึ่งไปแล้วค่ะ
แม่อ้ำบอกนะคะว่าเธอเนี่ยไปมาต้องเป็นคนดูแลพี่เอนะคะ
ซึ่งบอกขำด้วยว่าเตรียมตัวหักค่าตัวพี่เอแล้ว
และแฉด้วยนะคะว่าพี่เอเนี่ยขายงานไม่อ้ำแต่ว่าแอบพ่วงตัวเองตลอด
งานนี้ก็เหมือนกันนะคะเรียกว่ามีอ้ำที่ไหนก็ต้องมีเอด้วยค่ะ
แต่ถึงอย่างไรก็ยินดีนะคะเพราะว่าคนดูชอบคอนเทนต์คู่กันจ้า
ไปฟังเสียงแม่อ้ำเข้าเมาส์พี่เอหน่อยค่ะแต่สวยจริงงานเมื่อวานเนี่ย อย่างอ้ำก็ต้องดูแลพี่เอหลายอย่าง

หัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆให้คำแนะนำคำปรึกษาในฐานะรุ่นพี่ในวงการ

ก็พร้อมนะคะพี่เอพร้อมมากเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังพูดถึงเรื่องที่เคยบอกว่า
อยากหยุดปั้นดาราเพราะเคยโดนเด็กเทเนี่ยค่ะเขาบอกว่าไม่เป็นไร
นะคะ ตอนนี้หากมีใครอยากทำงานในวงการก็ยังพร้อม

ปิดท้ายเดี๋ยวแม่เอจะคอเคล็ดนะคะ

ว่าตอนนี้ผ่านตัวมาเป็นดาราสาวท่านหนึ่งเต็มตัวแล้ว
คุณผู้ชมเปรียบเทียบซ้ายขวา

ไปฟังพี่เอเลยดีกว่าค่ะดาราท่านหนึ่ง
เพราะล่าสุดเนี่ยพี่อ้ำบอกว่าถ้างานใหม่ที่ได้อะ
พี่อ้ำขออย่างนี้ค่ะพี่เอก็พร้อมเปย์นะคะ

เพราะว่ามันอาจจะเยอะไปเดี๋ยว
แล้วแต่ลูกค้ากรุณาค่ะ
ถ้าแพ็กเกจคู่ก็จะยินดีสำหรับทุกอย่างนะ

ทาบทามแต่ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคไหม
แต่ถ้าได้เดี๋ยวเปย์เต็มที่เลยเดี๋ยว
สรุปแล้วนะคะค่าตัวก็พอฟัดพอเหว่งทั้งคู่นะคะ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้นะคะน่าเป็นห่วงพี่เอนะคะ

ราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะพี่อ้ำเป็นผู้จัดการ
เรียกง่ายสูบมาเข้ากระเป๋าแล้วค่ะ
นี่ดิฉันเล่าข่าวพี่เอไปคอเอียงตามพี่เอแล้วเนี่ย
อาจจะทำงานการกุศลบ่อยชินแบบนั้นนะ ไม่พี่เอเขาบอก
พี่อ้ำเขาบอกไงว่าพี่เอหักเท่าไหร่อ้ำก็หักเท่านั้นแหละ
คู่นี้เป็นคู่ซีที่น่ารักมากนะคะ